กันที่ภูเก็ตนะฮะผู้ชายคนหนึ่งครับขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ซื้อของหน้าปากซอยแต่ว่ามีกระบาดคันหนึ่งเขาจอดขวางก็เลย
ลงไปต่อว่าครับสุดท้ายโดนคนขับรถกระบะกลับมาดักทำ
ร้ายร่างกายลูกชายออกไปช่วยก็โดนทำร้ายบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากซอยหัวหอมนะฮะ
ถนนศักเดชตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
คนเจ็บมีสองรายคนแรกคือนายอนุสิต
ประชุมพันธ์อายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นลูกชายนะฮะ
โดนยิงที่ท้องแล้วก็ขาขวาหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนที่พ่อเองก็คือนายธรรมบุตรประชุมพันธ์อายุสี่สิบหกปีครับ
คนนี้ถูกตีศีรษะแตกมีบาดแผลฉีกขาดที่ขาซ้ายด้วย
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
จุดเกิดเหตุมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกครับ
แล้วก็กระสุนปืนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัด
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีเขียวดำนะฮะของคนเจ็บจอดอยู่หนึ่งคัน
สอบถามนายอนุชานะครับลูกชายแล้วก็เป็นคนเจ็บด้วย
ขออภัยนายอนุชาเนี่ยอายุยี่สิบปีเป็นน้องชายแล้วก็ลูกชายของคนเจ็บ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่มาบอกกับพ่อ
แม่มาบอกว่าพ่อเนี่ยถูกรุมทำร้ายก็เลยรีบออกไปช่วย
ขี่รถออกไปซื้อของนะฮะตอนออกจากซอยมันเหมือนมีกระบะคันหนึ่ง
จอดส่งของแล้วขวางทางอยู่นะธรรมบุตรเองก็เลยไปต่อว่าแล้วก็ขี่รถกลับมาบ้าน

อาจจะไม่พอใจก็ไปตามพวกย้อนกลับมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกนะตามมามาทำร้าย
พอธรรมบุตรขับมาที่บ้านนะฮะแล้วก็จะออกไปอีกรอบนึงถูกดักทำร้ายระหว่างทางครับนะเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำคนเจ็บแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ